โอ้โหชนกันกลางแยกทำให้รถใหญ่เนี่ยคอบิดคอหักเลย
ส่วนรถเล็กนะคุณหงายท้องที่สำคัญรถเล็กเนี่ย
ขนถังแก๊สหุงต้มมาถังกระจายเต็มถนนดูฮะว่ามันเกิดระเบิดหรือเปล่านะครับ

โอ้โหอุบัติเหตุนี้นะฮะมีจุดที่น่ากลัวหลายจุดหนึ่งนะฮะนี่
ชนกันกลางแยกเลยนะครับ เห็นไหมฮะรถใหญ่เนี่ยหัวบิดหัวคลอนเลยนะฮะส่วนรถเล็กเนี่ยหงายท้อง ใช่ค่ะ
และที่น่ากลัวที่สุดคือเทกระจาดกระจายเต็มถนนคืออะไรฮะ
แล้วคุณคิดดูสิถ้าสมมุติเกิดมีประกายไฟนิดเดียวนะ
แล้วมันพลึบมันบึ้มอยู่กลางแยกแบบนี้

นี่กล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกไฟแดงป๊อกแป๊กนะครับ
ตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองสระบุรี

รถพ่วงสิบแปดล้อนะฮะทะเบียนกรุงเทพ

พุ่งชนกระบะตู้ทึบสีขาวทะเบียนสระบุรีที่ขับมาอีกฝั่งหนึ่ง
คุณดูสิตรงนี้เห็นชัดเหมือนกันนะฮะ

พ่วงก็ขนอะไรมาด้วยคุณนู่นฮะ
เสาไฟที่เพิ่งไปชนมาติดหน้ารถ
ส่วนที่เห็นกระจายตามพื้นก็คือถังแก๊สหุงต้ม
ที่รถกระบะบรรทุกมามากกว่า ยี่สิบ ถังเนี่ย

แล้วก็เสียงเมื่อกี้โอ้โหเสียงรถลากไปตามถนนนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งเข้าใช้น้ำ
ฉีดถังก๊าซเอาไว้คือหล่อเอาไว้คุณ

เพราะอาจจะทำให้ถังแก๊สระเบิดขึ้นมาได้นะครับ
โชคดีคุณไม่มีระเบิดสักถังนะฮะ
ส่วนคนขับรถทั้งสองคันไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
สาเหตุน่าจะเกิดจากสัญญาณไฟแดงที่เสีย

ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องวัดใจกันเอง
และสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
นี่ยังโชคดีไม่มีใครเจ็บใครตายนะ
โอ้ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งไงคะที่ จะ โชคดีแบบนี้ อืม ใช่ ฮะ